ไปถึงไปดูความคึกคักกันหน่อยคืนแรกเมื่อ วานนี้นะคะไม่ใช่คืนแรกสิ ที่ วัดทับ กระดานคืน ที่สี่แล้วคุณผู้ชมขาสิบ สามมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยกับการรำลึกการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์โอ้โหคึกคักจริงๆ ตั้งแต่ คืนแรก จนถึงเมื่อคืนเนี่ยคืน ที่สี่นะคะโอ้โหอัดแน่นไปด้วยบรรดาศิลอืม คืนที่ สามคืนที่สี่แล้วอืมค่ะ จริง ทุกวันทุกคืนเลยค่ะ ปินที่ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นเวทีมามาร้อง เพลงแม่พึ่งค่ะทั่วฟ้าเมืองไทยเลยจริงๆคุณผู้ชมค่ะคนก็หนาหูหนาตานะคะรวมไปถึงศิลปินคนรักแม่พึ่งเนี่ยเยอะยกทัพมา เลยแหละ อืม
คอนเสิร์ตจัดขึ้นเป็นคืนที่สี่แล้วค่ะแต่ว่าแฟนเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงยังเหนียวแน่นขึ้นเรื่อยๆนะคะเมื่อคืนนี้คุณดูจากตาเอานับปริมาณไม่ถูกจริงๆแล้วที่สำคัญคือฝนฟ้าเป็นใจมากไม่ตกแล้วค่ะเรียกได้ว่าดูเพลินดูยาวแบบเต็มอิ่มไปเลยนะคะส่วนศิลปินที่มาขึ้นโชว์เนี่ยเมื่อคืนเนี่ย

หลงกันไปจนทั่ววัดทัพกระดานเลยเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อยค่ะ

ส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะพี่ยุ้ยญาติเยอะก็ขนเพลงฮิตของแม่พึ่งมาเขย่าเวทีเช่นเดียวกันร้อง
ลีลาเฉียบขาดตามแบบฉบับญาติเยอะแบบนี้เลยเต้นลืมวัยกันเลยทีเดียว
นะทั้งบนเวทีทั้งล่างเวทีสนุกสนานกันเต็มที่คุณผู้ชมและไฮไลท์ของ
ค่ำคืนที่ผ่านมาไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
เพชรพุ่มพวงนี่ หล่อมากลูกชายคนเดียวของแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะพี่เพชรเนี่ยก็ขนเพลงของคุณแม่มาร้องถึงสี่เพลงรวด
ค่ะ เรียกมาลัยน้ำใจจากแม่ยกแฟนเพลงที่วัดทับกระดานไปแบบจุกๆจ้า เรียก ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา นมนมมากระชุ่มกระชวย นมนมมากระชุ่มกระชวย
หนุ่มกางเกงขากล้วยแบกไทยกับสุรา ขอให้รวยขอให้รวยเอาที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย
อยากเป็นทุกสาวไหว
ไปไม่เป็นไรคุณผู้ชมยังมีอีกนะใครอยาก

วัดทัพกระดานค่ะไปทำบุญไหว้พระขอพรกันไป
ด้วยไปได้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะคอนเสิร์ตแล้วก็งานรำลึก สามสิบ ปี พุ่มพวงดวงจันทร์ยังจัดต่อเนื่องยาวไปจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะคะ
แล้วล่ะค่ะสิ่งหนึ่งที่ชอบนะคะดิฉันชอบหางเครื่องค่ะ
สีสันอลังการมากเมื่อสักครู่ของพี่ยุญาติเยอะค่ะชอบชุดมากเลยค่ะ

ดิฉันชอบดิฉันชอบ แต่ดิฉันชอบพี่ยุ้ยเต้นนำหางเครื่องเลยนะ
ต้องบอกว่าบรรยากาศคึกคักจริงค่ะ